คุณผู้ชมครับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้

เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่มีความเสี่ยงที่จะต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
โดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนจุดไหนบ้าง
ต้องระวังมาตรวจสอบปัจจัยต่างที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ
แน่นอนครับตอนนี้เองหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือ
เรื่องของสถานการณ์หมอกควันที่เข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
สีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นจุดที่มีหมอกควันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากเราดูการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
พบว่าสีเหลืองนั้นจะค่อยมีการกระจายตัวออกไปในจุดอื่นนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกลุ่มหมอกควันหลังจากนี้จะค่อยๆเริ่มหายไปนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานบางจุดบางพื้นที่จะเริ่มมีหมอกควันเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก่อนที่จะค่อยออกจากเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่าในช่วงประมาณวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกหมอกควันหายไป
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลมที่เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ถ้าหากจุดไหนรู้สึกร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันมีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองบางจุดอาจมีลูกเห็บตกได้นะครับ
กระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวนั่นเอง
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีโอกาสที่จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
มีการเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณเมืองไทยของเราก็จะทำให้
คลื่นลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
สังเกตว่ากระแสลมนั้นพุ่งตรงมาในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

ใครจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้เป็นพิเศษ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ซึ่งจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ดังนั้นใครที่อยู่ในจุดที่มีน้ำท่วมขังบ่อย
หลังจากนี้วันสองวันอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ซึ่งแน่นอนครับก็จะทำให้อากาศทั่วไทยนั้นเย็นลง
และนี่คือสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปนะครับ
สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ